พูดถึงปีนี้นะมีคู่รักหลายคู่เลย
ขอทำนายแล้วกันว่าปีนี้จะแต่งงานหรือเปล่า

หวานเรียล่าจริงนะคะสำหรับคู่นี้
คู่รักฝ่าอาถรรพ์เจ็ดปีไปเลยค่ะ
สำหรับนักแสดงหนุ่มแล้วก็พิธีกรดาวรุ่งพุ่งแรงจริง
กันกันตะถาวรค่ะกับแฟนสาวนอกวงการน้องพลอยนะคะ
โดยหนุ่มกันค่ะเขาวางแพลนเอาไว้ว่าน่าจะเป็นช่วงกลางปีนี้แหละ
ซึ่งเลิกงามยามดีจะเป็นวันไหนเมื่อไหร่นั้น
เจ้าตัวขอปล่อยให้เป็นหน้าที่ของว่าที่เจ้าสาวเป็นคนจัดการค่ะ
เพราะว่าสำหรับตัวเขาเองขอแค่เลิกสะดวก
ที่จะเน้นจริงก็เห็นจะเป็นเรื่องทีมค่ะ
เรื่องธีมนั่นเองที่หนุ่มกันขอเลยว่าเป็นธีมสีแดงนะ
ซึ่งเป็นสีโปรดของทั้งคู่นั่นเองค่ะ
ที่จริงเขาก็ประกาศในรายการของเขาแล้วอะเนาะ
ที่แล้วใส่ไปเที่ยวก็เป็นดราม่ามาแล้วนะธีมสีแดงเนี่ย
แต่คนมันชอบจริงอะนะฮะ
ต่อกันที่คู่นี้ละกันนะคะ
คุณพุทธวุฒิชัยแล้วก็จุ๋ยวรัฐยา
ที่มีเสียงเมาส์กันตลอดปีค่ะถึงเรื่องข่าวดี

ก็ยอมรับว่าก็มีคุยกับผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย
รวมถึงดูเลิกยามไว้บ้างแล้วค่ะ

ก็คาดว่างานวิวาน่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้
เพราะว่านุ่มพุธเขาอยากจะเป็นคุณพ่อ

ไปดูฝั่งนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่กันบ้างดีกว่าค่ะ

ดูท่าว่าจะเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิง
ที่เจาะคิวสละโสดในปีนี้ค่ะ
เพราะว่าฝั่งแฟนนุ่มอย่างดีเจต้น

มีการขอแต่งงานกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วด้วยนะคุณ

แล้วก็อยากแต่งตั้งแต่ปีที่แล้วด้วย
แต่ด้วยความที่ว่าเจอสาวใหม่เรียกสินสอด
แววมาว่าแปดหลักเลยทีเดียว
งานนี้ดีเจต้นก็เลยต้องขอขยับมาเป็นปีนี้

คู่รักมาราทอนค่ะที่คบหากันมาอย่างยาวนาน

อย่างนักร้องหนุ่มเสียงดีคุณบอยอนุวัฒน์ค่ะ
แล้วก็นักแสดงสาวหน้าหวานคุณเจี๊ยบพิจิตราค่ะ
คู่นี้ต้องบอกเลยนะว่าเขาเนี่ยจดจ่อ

หลังเกิดเหตุไฟไหม้ร้านอาหารเมื่อ ห้า ปีก่อนนะคะ
แถวทาวน์อินทาวน์นั่นเองค่ะเลยทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจเลื่อนแผนวิวาออกไปก่อนค่ะ
แต่ว่าถึงกระนั้นก็เถอะนะจ๊ะ
ทั้งสองก็ประคับประคองความรักความสัมพันธ์มาได้อย่างสวยสดงดงาม

คุณเจี๊ยบเนี่ยเขามีกำหนดจะจูงมือกันเข้าพิธีวิวาในช่วงสิ้นปีนี้แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม

หลายคู่ค่ะไม่ได้เป็นแค่คู่รักกันอย่างเดียวนะคะ
ก็ยังเป็นคู่ที่เป็นคู่ธุรกิจกันด้วย
เป็นหุ้นส่วนชีวิตแล้วก็เป็นหุ้นส่วนหัวใจกันด้วยนะคะ